หญิงสาวเพิ่งถอยรถป้ายแดงมาใหม่ค่ะ

คิดว่าเป็นเบรกแต่มันคือคันเร่ง
ก็เลยพุ่งไปชนร้านขายเสื้อผ้า

นี่เป็นรถที่พุ่งเข้าไปชนภายในร้านเสื้อผ้า
ตั้งอยู่บริเวณปั๊มน้ำมันปตทบ้านหนองผักก้าม
ถนนสายเลยเชียงคานตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองเลยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ย
อยู่ในปั๊มน้ำมันพอดีก็เลยได้ข่าวนี้มานะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าจู่มีรถเก๋ง
ทะเบียนเลยขับมาจอดที่หน้าร้านเสื้อผ้าแห่งนี้
แต่จู่ก็พุ่งข้ามฟุตบาทก่อนนะคะ
ฟุตบาทแล้วก็วิ่งไปชนกระจกบานใหญ่
แล้วก็ทะลุเข้าไปในร้านอีกที
เขาบอกเสียงกระจกแตกดังสนั่นหวั่นไหว

กระโดดหนีตายกันคนอื่นก็ตกใจ
ลูกค้าที่มาใช้บริการในปั๊มน้ำมันก็ตกใจ
แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ

ชื่อนางสาวสายทองคำพรม
เปิดประตูออกมาหลังจากที่รถพุ่งเข้าไปในร้านแล้ว
เดินออกมาจากรถแล้วก็บอกตัวเองไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรนะคะ
ซึ่งเล่าว่าช่วงเกิดเหตุ
ตัวเองไปทำธุระมากลับจากทำธุระ
แล้วกำลังจะกลับบ้านแล้วก็มาแวะปั๊มน้ำมันนี่แหละค่ะ
เอาฟังเสียงเขาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ คือไปธุระมานะคะแล้วขี่เข้ามาแล้วเราก็กำลังจะเบรกแล้วแหละแต่ว่า เหยียบมันเหยียบพลาดเนาะอาจจะโดนคันเร่งก็ได้แล้วมันก็พุ่งเข้าร้านเลยค่ะ
คนในร้านมีใครได้รับบาดเจ็บอะไรไหม ไม่มีค่ะ ไม่มี มีแต่กระจกแตก แล้วก็รถก็พังนี่แหละค่ะ แล้ว
ส่วนตัวตัวพี่ได้รับบาดเจ็บอะไรไหม ยังตก

ด้านนายภัยรัฐศรีหัวโทนที่กระโดดหนีรอดตายมาได้
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นตัวเองยืนอยู่ข้างร้าน

เห็นรถคันนี้ขับเข้ามาจอดก่อน
เข้าไปชนร้านจนได้รับความเสียหายแต่เฉียดตัวเองไปด้วยนะ
โชคดีหนีได้ทันนะคะบอกว่าถ้าหนีไม่ทันบาดเจ็บแน่นอน
ส่วนนางสาวธนัทถาโกมาสถิตเป็นพนักงานของร้านขายเสื้อผ้านี่
เล่าให้ฟังตัวเองก็ยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์นั่นแหละพร้อมเพื่อนพนักงานอีกสองคน
จู่เห็นรถคันนี้พุ่งเข้ามาในร้านห่างจากตัวเองเนี่ยสามเมตรเท่านั้นเองค่ะ
กระจกหน้าร้านเสียหายเสื้อผ้าหุ่นโชว์ได้รับความเสียหาย
ตอนนี้ยังประเมินความเสียหายไม่ได้นะคะรอผู้จัดการมาดูก่อนค่ะ อืมครับ